ร้องได้ให้ล้าน
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเฉือนนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ตีถ้าอายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง
หาทางไปเทน้อง
นี่แหละครับการแข่งขัน การแข่งขันในรายการของ
เรานะครับความตื่นเต้น มันลอสกันได้
ค่ะเมื่อกี้นะก็มีความ

หรือเปล่านะคะหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะตอนนี้ ครับคุณกิต ลุ้นไหมฮะ ลุ้นครับ

ทั้งที่มันมีโอกาสที่จะผิด

เห็นแต่รอยยิ้มจริงนะตอนนี้คือ

ฉันได้ทำเกินเป้ามาแล้ว
ค่ะขอให้โชคดีมีแต่ได้ค่ะอย่างที่

ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่แปด

หรือว่าร้องผิดครับ
สำเร็จนะครับไม่ผิดเลย
ร้องครบสามแสนบาทเป็นของคุณดาวนะครับ
เพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท
คุณดาวร้อง

ก็เป็นการร้องผิดที่ผู้แข่งขันไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่
ผิดตรงไหนคะเนี่ย ต้นฉบับนะครับร้องว่า
แปลว่าหยังน้ออ้าย กับอาการเปลี่ยนไปหลายต่าง
แล้วก็ร้องซ้ำ คือสถานะน้องคืออีหยัง ซ้ำ
นับถือในความกล้าหารของคุณดาวนับถือในความเข้มแข็งของคุณดาว
นับถือใจ ที่เรียกได้ว่าเป็นใจของคุณแม่อย่างแท้จริง
วันนี้เป็นสุดยอดของสุดยอดค่ะเป๊กบอกได้เลยค่ะ
มีแต่ความอิ่มเอมค่ะขนาดร้องผิดรอยยิ้มยังเต็มหน้า
เพราะว่ารับไปเลยค่ะหนึ่งแสนบาท
สิเทน้องให้บอกแน่ นะครับเพลงของคุณตายอรไทยนะครับ
ก็เป็นเงินที่เธอสามารถเอาไปเยียวยาครอบครัวได้
แล้วก็ยังเหลืออีกพอสมควรนะครับ

คุณดาวคะอยากพูดอะไรบ้าง
ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
เพื่อครอบครัวแล้วก็ หวังว่าเงินก้อนนี้จะทำให้ชีวิตลูกแล้วก็ครอบครัวดีขึ้น
รู้สึกยังไงบ้างที่มารายการของเราคะ
ก็ดีใจค่ะที่มีรายการดีๆแบบนี้นะ
เราแบบว่าได้ใช้ความสามารถของตัวเองด้วย ครับ

แล้วก็ได้ทั้ง ประสบการณ์แล้วก็ได้รู้ว่า เราอะสามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้

ขอบคุณคุณดาวนะคะ ที่สมัครมาในรายการของเรา

ขอบคุณที่สมัครมาเพื่อให้เราได้พบกัน

สมัครมาเพื่อให้คุณดาวรู้ว่าคุณดาวมีคุณค่าในตัวเอง
สมัครมาเพื่อให้รู้ว่าคุณแม่คนหนึ่งสามารถทุ่มเททุกอย่างได้เพื่อลูก

แล้วก็ขอให้คุณดาวแบ่งเงินไว้รักษาตัวเองบ้างนะคะ
เพราะว่าเป๊กมั่นใจว่าพี่กิจคงอยากได้ทั้งคุณลูกและคุณแม่ให้อยู่คู่กันไปนะคะจนกว่าจะถึงเวลานั้นนะคะ
คุณกิต มีอะไรอยากจะบอกคุณดาวบ้างคะ?
ทำดีที่สุดแล้วอะ เพราะว่ายังไงพรุ่งนี้เราก็ต้องมีวันใหม่อีก เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันอยู่ดี
ก็ยังคงต้องสู้ กันต่อไป
ชอบในสิ่งที่คุณกิจพูด

พรุ่งนี้มันมีทุกวันอยู่แล้ว

ก็มีพรุ่งนี้ไว้ให้แก้ไขได้เสมอ
เป็นสามีที่น่ารักมากจริง

หมดคุณดาวไปก็ยังมีคนใหม่มาแทนนะครับ
เป็นนักสู้ชีวิตมากันเรื่อย
ก็มาดูที่ว่าคนต่อไปเรื่องราวเขาจะเป็นอย่างไร

และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

จบรายการของเราค่ะไม่ต้องย้ายช่องค่ะ
เพราะว่ามีเรื่องราวของชีวิตจริงที่กระแทกใจ
รอคุณผู้ชมอยู่ในรายการเกมต่อชีวิต

ครับวันนี้พวกเราแล้วก็นักสู้ชีวิตคุณดาว
ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ลอง

ที่ได้เงินแสนก้อนแรกในชีวิต
หลังจากที่หนูป่วยแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้เลย
และเป็นเงินก้อนแรกที่สามารถหามาด้วยความสามารถของตัวเอง
และจะนำเงินก้อนนี้ไปรักษาลูก แม่ และตัวเอง
แล้วก็อยากขอบคุณพี่กิจที่อยู่ด้วยกันมาตลอด

ต่อจากนี้ก็จะนำเงินก้อนนี้ไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดค่ะ
ผมมีอาชีพรับจ้างทำงานก่อสร้าง
ได้ค่าแรงวันหนึ่งก็สี่ร้อยบาท
เลี้ยงทั้งหมดประมาณ ห้าสิบเจ็ด ชีวิต

เป็นเนื้องอกที่มดลูกจ้ะตอนนี้ทำงานหนักไม่ได้จ้ะ
คนที่สามก็คือพี่สาวผมเอง

แม่นี่ก็ป่วยเป็นเบาหวานไทรอยด์

แล้วก็ยังมีหมาอีกสิบสามชีวิต
ยังมีแมวอีกเกือบสี่สิบตัว
ไหนจะค่าหมอค่าอะไรดูแลไป

เงินแทบไม่มีติดกระเป๋าไปไปทำงาน